คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีภาพเรียกน้ำตาอีกแล้วครับ
เพราะว่าทีมรองโฆษกทีมรองโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยก็เข้าไปอำลาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

นี่ครับพวงมาลัยสามพวงมอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีทั้งคุณรัชดาธนดิเรกคุณไตรสุรีไตรสรณกุลและคุณทิพานันสิริชนะครับ
ก็มารอพบพลเอกประยุทธ์ที่ตึกไทยคู่ฟ้า

แล้วก็ขอบคุณขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเธอ
โอ้โหนี่เข้าไปกอดแบบร้องไห้เลยนะสำหรับคุณไตรสุรี
เชื่อมั่นในทีมงานโฆษกครับคอยสนับสนุนภารกิจของทีมโฆษก
กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นี่โอบกอดไว้เลยครับ
โอ้ดูหน้าท่านนายก ก็ซึ้งเลย ก็ขอบคุณทุกอย่างที่ก้าวกันมา ที่จะ
แล้วพวกเธอก็บอกว่านอกจากพลเอกประยุทธ์

ที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษา

พลเอกประยุทธ์เองก็ขอบคุณที่ทั้งสามท่านมาอวยพร
ครับแล้วก็ขอบคุณความร่วมมือกันในการทำงานทุกภารกิจ

แล้วก็อวยพรให้ทั้งสามคนปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตอย่างเต็มที่

และบอกด้วยว่าหลังจากนี้ทุกคนยังพบเจอกันได้แหละ
มีอะไรก็คุยกันได้ไม่ได้หายไปไหน
บรรยากาศก็อบอุ่นและเป็นกันเองครับ
นี่ช่วงนี้จะเป็นบรรยากาศการร่ำลา
ของครม.ชุดที่กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ ครับ